ตอนนี้หลายคนลือกันหนาหูมากว่า
หรือเราจะไม่ได้เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพ
แต่จะได้เลือกตั้งครั้งใหญ่หรือเปล่า
มีข่าวลือประเด็นเรื่องของนายกจะยุบสภาไหม

เพราะตอนนี้เนี่ยล่าสุดข่าวที่ออกมานี่หลายคนพูดถึงกันเยอะ
จากกรณีที่มีการขับร้อยเอกธรรมนัฐกับพวก
รวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สสออกจากพรรค
หลายคนบอกว่าเขาขัดแย้งอะไรกันหรือเปล่า
เรื่องนี้นะคะเมื่อเช้านี้นายภัยบูลนิติตะวัน
รองหัวหน้าพักพลังประชารัฐออกมาแถลงเองเลย
ชี้แจงถึงรายละเอียดว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
จนออกมาเป็นผลมติกรรมการพักแบบนี้

มีการประชุมร่วมกันระหว่างกรรมการบริหารพักสิบเจ็ดคน
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรภักดิ์พลังประชารัฐอีกหกสิบเอ็ดคน

เรื่องของเรื่องต้นตอมันมาจากที่ว่า
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าในฐานะเลขาธิการพรรคและพวก ยี่สิบเอ็ด คนเนี่ย
มีการเสนอพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าพักบอกว่า
อยากจะให้ปรับโครงสร้างพักขนาดใหญ่
ซึ่งพลเอกประวิทย์มองว่าข้อเรียกร้องอันนี้เนี่ย
มันจะสร้างปัญหามากแล้วก็จะเกิดความขัดแย้งครั้งใหญ่
เลยมีการนัดประชุมพักทั้งหมดแล้วก็ร่วมกันลงความเห็นว่าเอายังไง
ทุกคนเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าทำไม่ได้เพราะมันจะเสียหายต่อพักทั้งระบบ
เพราะฉะนั้นเพื่อรักษาหลักการแห่งพักก็คือเอกภาพเสถียรภาพและอุดมการ
กรรมการบริหารพักก็เลยบอกว่าถ้างั้นโหวตดีกว่า
ค่ะ อืม โหวตเลยว่าถ้าสมมุติว่า เราก็รับไม่ได้และเขาก็รับไม่ได้
ถ้าเราจะไม่ปรับเราจะเอายังไง
สุดท้ายร้อยเอกธรรมนัฐก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่า
ถ้าไม่รับข้อเสนอนี้จะมีปัญหาในการบริหารพักแน่นอน
พักก็มองว่าอันนี้ขัดแย้งหนักแล้วล่ะ
สุดท้ายพอมีการร่วมลงมติกัน หกสิบสาม เสียงจาก เจ็ดสิบแปด เสียงบอกว่า
ถ้างั้นก็ให้ร้อยเอกธรรมนัฐและพวกพ้นจากการเป็นสมาชิกพักก็แล้วกัน
ด้วยความที่แนวทางและความคิดเรามันไม่ตรงกันแล้ว
นายภัยบูลยังยืนยันด้วยนะคะว่ามติภักดิ์พลังประชารัฐครั้งนี้เนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเลย
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่าไม่ต้องเป็นห่วง
เรายังเหลืออยู่อีกร้อยคนที่อยู่ในพักพลังประชารัฐ
เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นร้อยคนที่มีเอกภาพและมีความมั่นคง
ประเด็นนี้จึงเป็นเรื่องที่แล้วท่านไม่ใช่บอกว่า
ถ้าไม่ได้ก็แล้วไปท่านบอกว่าถ้าไม่ได้ท่านก็ไม่ยอม
เขาเรียกว่าขัดแย้งที่ ที่ จะก่อให้เกิดความเสียหาย
ต่อความมั่นคงเสถียรภาพความเป็นเอกภาพของพรรคพลังประชารัฐ
ก็เป็นเหตุที่ร้ายแรงแล้วไม่ยอมก็คือท่านบอกว่า
ท่านจะเคลื่อนไหว ด้วยมาตรการต่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ซึ่งมันมันก็ไม่เป็นประโยชน์นะฮะก็คือ
ก็สรุปว่า มตินะฮะของกรรมการบริหารพรรค
มติร่วมกรรมการบริหารพรรคร่วมกับสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
ก็มีความเห็นเป็นไปตามข้อบังคับของพรรค นะฮะ
แล้วก็ ทุกประการ
เอาเป็นว่ามติชัดเจนแล้วว่าร้อยเอกธรรมนัฐกับพวกรวม ยี่สิบเอ็ด สส.
ไม่ได้สังกัดพักพลังประชารัฐอีกแล้วแต่ยังคงเป็นสอสออยู่นะคะ
ซึ่งหลังจากนี้สิ่งที่พลังประชารัฐต้องทำก็คือ
หาเลขาพักคนใหม่แล้วก็ดำเนินการจัดส่งเอกสารส่งไปให้กรกต.
ซึ่งก็จะมีผลในวันที่มีมติตามกฎหมาย
ส่วนสิ่งที่ทั้ง ยี่สิบเอ็ด สสนี้ต้องทำก็คือ
หาพักใหม่เข้าสังกัดภายใน สามสิบ วันตามรัฐธรรมนูญ
ทีนี้ลองไปถามพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีหน่อย
นายกข่าวลือหนาหูมากยุบสภาไหมอะ

ยุบอะไรล่ะไม่ยุบแล้วก็ไม่ปรับคอรมอด้วย
คือพลเอกประยุทธ์บอกว่าไอ้เรื่องปัญหาที่มันเกิดขึ้นในพักพลังประชารัฐ
เรื่องการขับร้อยเอกธรรมนัฐหรืออะไรก็แล้วแต่
นายกไม่รู้เรื่องและไม่ได้เกี่ยวข้อง
เป็นเรื่องของหัวหน้าพักและกรรมการบริหารพัก

เชื่อว่าทุกคนพยายามทำสถานการณ์ให้มันเป็นปกติเร็วที่สุด
ย้ำอีกครั้งจะยังไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรี
ยุบสภาแน่นอนเพราะว่ากฎหมายมันยังไม่เรียบร้อย

ใครรักใครชอบใครมันก็แล้วแต่ส่วนของแต่ละคน

เนี่ยค่ะ ประเด็นที่มีออกมาจากที่ประชุมพรรค
พลังประชารัฐเมื่อคืนก็กลายเป็นประเด็นร้อน
นักข่าวการเมืองก็ตามกันทั้งวันนะคะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพรรคใดก็ตามที่ได้คะแนนเสียงสูง
จัดตั้งรัฐบาลได้ก็เป็นผู้เสนอรายชื่อขึ้นไป
ใครจะเป็นนายกดีสวเขาก็คงไปขัดข้องหรือมั้ง
ถ้าไม่ใช่คนที่มีปัญหาแล้วก็ นะ

เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าเอาการเมืองมาพันกันทุกๆเรื่องเลย
วันนี้ที่ทุกคนให้ความสนใจก็คือในเรื่องของการ ประชุมของพรรค พลังประชารัฐใช่ไหม
เป็นเรื่องของกรรมการพรรคหัวหน้าพรรคดำเนินการนะครับ

เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือทุกคนก็ต้องมองว่าใครเป็นยังไงยังไง
เพราะโอกาสในวันหน้าในการเลือกตั้งมันก็มีอยู่ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ช่วยกันติดตามพฤติกรรม ของแต่ละคนแต่ละคนด้วย
ผมไม่อาจไปกล่าวได้ว่าใครดีใครไม่ดีอะไรต่าง
แต่พฤติกรรมจะเป็นตัวกำหนดนะให้ประชาชนนั้นได้มีการตรวจสอบ

ความเคลื่อนไหวในพลังประชารัฐที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ก็มีมุมมองที่น่าสนใจจากนักวิชาการด้านการเมือง

รองศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสระชัยนะคะ
คือท่านมองบอกว่าการเคลื่อนไหวของร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ย
เป็นการเคลื่อนไหวที่ทำได้อย่างชาญฉลาดทีเดียว
เพราะว่าจากเดิมเนี่ยเหมือนเป็นรองนะไม่มีบทบาทอะไรมาก
แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าร้อยเอกธรรมนัฐ
กลายเป็นตัวแปรสำคัญในการต่อรองผลประโยชน์ได้มากทีเดียวนะคะ
แล้วคราวนี้ก็ต้องจับตาต่อเลยค่ะ
ที่พักเศรษฐกิจไทยที่ร้อยเอกธรรมนัฐ
จะพาสสยี่สิบคนไปสังกัดเนี่ย
เพราะว่าว่าที่หัวหน้าพักชื่อว่าพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยา
อดีตประธานกรรมการยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ
และที่สำคัญนะคะก็มีชื่อของพลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณแหม

สำคัญเลยนะคะเป็นน้องชายของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
อันนี้ก็จะมาเป็นที่ปรึกษาของพักด้วย
แต่ละชื่อเนี่ยนะคะคาดว่าอันนี้
เขาก็เลยมีการคาดการณ์กันว่านี่น่าจะเป็นพรรคสาขาของพลังประชารัฐ
ที่สร้างขึ้นมาเพื่อลดความขัดแย้งของพรรคพลังประชารัฐนั่นแหละนะคะ
และสิ่งหนึ่งที่ต้องจับตาก็คือสถานภาพของรัฐบาล
คราวนี้ก็จะเสียงปริ่มน้ำมากขึ้นนะคะ
จากเดิมที่ฝ่ายรัฐบาลมีเสียงอยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด เสียง

แต่พอกลุ่มก้อนของร้อยเอกธรรมนัฐถูกขับออกมาเป็นสสยี่สิบเอ็ดคน
รัฐบาลก็จะเหลือสอสอเพียงสองร้อยสี่สิบเจ็ดเสียงเท่านั้น
ส่วนการทำงานของกลุ่มร้อยเอกธรรมนัฐนั้นคงเป็นพรรคฝ่ายค้านอิสระ
และรัฐบาลอิสระที่ตกลงด้วยผลประโยชน์ทางการเมืองมากกว่า
แต่ยังไงก็แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ
ไปฟังการวิเคราะห์ของนักวิชาการกันหน่อยค่ะ
ช่องว่างระหว่างรัฐบาลกับทางฝ่ายค้านเน
ถ้าไม่นับกลุ่มของคุณธรรมนัส
ก็จะมีช่องว่างอยู่เพียงแค่ยี่สิบกว่าเสียงเท่านั้นนะครับ

ยี่สิบเอ็ด สสเนี่ยคือหอกข้างแคร่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหรือไม่
ต้องบอกว่าแน่นอนครับนี่คือออกข้างแค่ยี่สิบเอ็ดเล่ม
และอาจจะมีมากกว่า ยี่สิบเอ็ด เล่มด้วยนะครับ
ที่แฝงตัวอยู่ในพรรคพลังประชารัฐ

เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเสถียรภาพรัฐบาล
จะเป็นสิ่งที่ได้รับผลกระทบอย่างชัดเจน
แม้ว่าวันนี้ท่านนายกจะบอกว่าท่านไม่ยุบสภาท่านไม่ลาออกนะครับ

เพื่อที่จะเรียกความเชื่อมั่นนะฮะ
ตรงนี้เนี่ยมันก็สะท้อนว่าการที่ท่านต้องออกมาแสดงความเชื่อมั่น
ก็เพราะความเชื่อมั่นอย่างแท้จริงมันไม่มีอยู่นั่นเองครับ
ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือความเคลื่อนไหวของพักเล็ก
ที่มีเริ่มมีการขยับแล้วนะคะ
ว่าจะไปลงเรือลำเดียวกันกับร้อยเอกธรรมนัฐ
ผู้สื่อข่าวรายงานล่าสุดนะคะ
พักเล็กล่าสุดที่มีแนวโน้มที่จะไปร่วมกับกลุ่มร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยนะคะ
ก็อย่างเช่นพักรักผืนป่าประเทศไทย

พรรคครูไทยเพื่อประชาชน

ขณะที่นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์

ก็ไปร่วมงานกับร้อยเอกธรรมนัฐเหมือนกัน
โอ้เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากนะคะ
ส่วนพักเล็กที่ตัดสินใจอยู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

ก็คือนายแพทย์ระวีมาชมาดลหัวหน้าพักพลังธรรมใหม่
เนื่องจากอันนี้มีความขัดแย้งกับร้อยเอกธรรมนัฐ
ช่วงของการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อครั้งที่ผ่านมาค่ะ
อันนี้น่าสนใจจริง
เพราะถ้าเกิดสมมุติว่ากลุ่มก้อนพักเล็กไปรวมกับร้อยเอกธรรมนัสเสร็จปุ๊บ
คราวนี้ถ้าเขาจะเลือกเป็นฝ่ายค้านอิสระฝ่ายค้านได้ประโยชน์แหละ
แต่ถ้าเป็นรัฐบาลอิสระรัฐบาลก็จะยังมีเสียงเพิ่มขึ้น
ค่ะ โอ้โหอันนี้ต้องติดตามจริงๆนะคะ